เมื่ออาจารย์พูดถึงเรื่องของมลพิษทางอากาศในพื้นที่ภาคเหนือ

ทั้งเรื่องของมลพิษและเรื่องของสภาพอากาศในหลายพื้นที่
นะครับอย่างเชียงใหม่ที่เขาวัดกันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ก็พบว่าเชียงใหม่อยู่ในอันดับหนึ่งของโลกเลยนะ
แต่ว่าถ้าตรวจสอบในช่วงเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาที่มีรายงานออกมา
คือลดระดับลงแล้วอันนี้คือตอนเช้าใช่ไหม
เชียงใหม่อยู่อันดับหนึ่งอากาศแย่ที่สุดของโลก
แต่ว่าตอนสิบเอ็ดโมงนะครับ
ก็เชียงใหม่ถูกจัดอันดับอยู่อันดับสองของโลกแล้ว
ส่วนอันดับหนึ่งที่แซงไปก็คือเมืองลาฮอร์ของปากีสถานนะครับ

อยู่อันดับ สี่สิบสาม ของโลกนะครับ

ล้างฝุ่นล้างมณฑินลงได้บ้างนะฮะ

ก็ตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาถูกปกคลุมไปด้วยหมอกคุณ
หมอกมันมาจากทั้งหมอกจริงแล้วก็ทั้งหมอกควันจากไฟป่า
แล้วก็ดูขมุกขมัวไปหมดเลยค่ะ

ถ้ามองจากในตัวเมืองขึ้นไปหาดอยสุเทพมองไม่เห็นดอยสุเทพแล้วนะ
ใช่คือเขามีการโพสต์ในโลกโซเชียลด้วยนะ
ว่าตอนนี้ดอยสุเทพหายไปแล้ว แล้วก็มีการเปรียบเทียบภาพ
แล้วก็ถนนที่สัญจรไปมานะฮะก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของการขับรถขับราวิสัยทัศน์นะครับ
รวมถึงโดยเฉพาะผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์
สวมหน้ากากอนามัยปกติแล้วเราก็สวมหน้ากากอนามัยกันโควิดอยู่แล้ว
เอ็นเก้าห้า เพราะว่าตอนนี้แสบจมูกแสบคอแสบตาไปหมดแล้วนะฮะ
ส่วนที่ท่าอากาศยานนานาชาติจังหวัดเชียงใหม่นะครับ

แต่ว่าเครื่องบินพาณิชย์ยังสามารถบินขึ้นลงได้ตามปกติครับ
โดยทางท่าอากาศยานเชียงใหม่ได้มีการเปิดไฟนำร่อง
เพื่อช่วยนักบินในการนำเครื่องขึ้นแล้วก็ลงจอดนะครับ
โดยสถานีกรมควบคุมมลพิษนะครับ
สถานีควบคุมมลพิษของพื้นที่ได้ตรวจวัดคุณภาพอากาศ
ตำบลช้างเผือกที่ตำบลศรีภูมินะครับ
ก็ถือว่าอยู่ในระดับสีแดงมีผลกระทบต่อสุขภาพครับ
ส่วนที่สถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศ

แล้วก็ที่ตำบลช่างเครื่องที่อำเภอแม่แจ่มนะครับ
อยู่ในระดับสีส้มก็เริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะครับ
มาดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าและอาสาสมัครคุณ
ทำงานแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคุณ
เสียสละเสี่ยงทั้งทางถูกไฟคลอก
เสี่ยงทั้งอุบัติเหตุตกเขาเสี่ยงทั้งเรื่องของสุขภาพคุณ
เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่เสือไฟ
ของสถานีควบคุมไฟป่าห้วยห้องไคร้ขุนแม่กวง
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบหกเชียงใหม่
ก็กระจายกำลังครับสี่ชุดจำนวนสี่สิบห้านาย
ดับไฟป่าบริเวณทิศใต้ของดอยต้นพึ่งนะครับ
ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้นะครับ
ท้องที่บ้านวังทานที่หมู่แปดตำบลลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดนะฮะ
โดยเริ่มต้นทำงานกันตั้งแต่ห้าทุ่มมาคุณนะครับ
ดับเสร็จตอนตีสามถึงได้บอกว่าเป็นผู้เสียสละจริงนะครับ
แล้วก็มีการตรวจพบว่าพื้นที่ป่าเต็งรัง
เสียหายจำนวนสามสิบห้าไร่

เพราะอะไรคะเพราะว่ามีคนเข้าไปจุดไฟเผาป่า

ไอ้เรื่องชาวบ้านที่ไปจุดไฟเผาป่า

ใช่นะฮะก็ต้องเตือนมีข้อกฎหมายในการที่จะเอาผิดท่านด้วยนะครับ
แล้วก็จากปัญหาหมอกควันและอากาศไม่ดีแบบนี้
ได้ร่วมกับตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่แล้วฮะ
ให้กับประชาชนในพื้นที่ที่จังหวัดเชียงใหม่
เมื่อรถติดแบบนี้ก็เดินเข้าไปแจกให้ประชาชนนะครับ
แล้วก็ต้องรณรงค์นะให้ช่วยการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม
ใช่ค่ะจากเชียงใหม่นะคะลงมาหน่อยมาดูที่นครราชศรีมาค่ะ
สภาพอากาศในพื้นที่เนี่ยคือต้องบอกว่าเขาได้รับอิทธิพล
ของพายุฤดูร้อนฝนมันก็ตกถูกไหม
พอฝนตกปั๊บความชื้นในอากาศมันก็มีมากขึ้น
นี่ค่ะเป็นหมอกแบบนี้นี่หลายพื้นที่เลยนะ
ท้องฟ้าก็เลยมัวหมองนะฮะ ใช่ค่ะ
ปัจจัยหนึ่งก็คืออากาศเย็นจากจีนมันแผลลงมา

ถูกต้อง เย็นเจอร้อนผมพูดเสมอว่ามันเป็นหมอก
และทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ไม่ดีต้องระมัดระวังนะครับ
ต้องระวังนะคะคุณผู้ชมนี่คือที่อำเภอพิมาย

ส่วนที่บริเวณหมู่บ้านท่าหลวงหมู่สิบเอ็ดที่อำเภอพิมายเนี่ย
ก็หมอกลงจัดปกคลุมไปทั่วทั้งหมู่บ้านดูสิคุณ
มองไม่เห็นบ้านเลย คือมันมองไม่เห็นเลยอะค่ะ
คนที่เดินอยู่บนถนนก็มองไม่เห็นอ้าวทีนี้ก็กังวลเรื่องรถรา
จะทำยังไงล่ะคะดังนั้นทางสาธารณสุขอำเภอพิมายเนี่ย
เขาก็เตือนด้วยอยากให้ประชาชนระวัง
คือขับขี่แบบนี้ต้องเปิดไฟหน้านะ
จะได้เห็นสัญญาณไฟด้วยแล้วก็จะได้รู้ว่ามีรถมา
ระวังอุบัติเหตุสองระวังสุขภาพท่านด้วยนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวอากาศแปรปรวนนะช่วงนี้
ยังไงก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วยนะคะ
ส่วนที่กรุงเทพเมื่อวานโดยเฉพาะช่วงเย็น
ฝนมันกระหน่ำตกลงมาแล้วก็มีลมแรงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
ฝนตกทั้งในเขตดอนเมืองหลักสี่จตุจักรลาดพร้าวบางเขนสายไหมบึงกลุ่ม
แล้วเขามีการแชร์กันว่าลูกเห็บตก
ผู้ใช้เฟซบุ๊กย่านรามอินทากมเจ็ดย่านนวลจันทร์ย่านปากเกร็ด
โพสต์ข้อความแล้วก็ภาพแบบนี้เป็นคลิปแบบนี้
ลูกเห็บตกเราก็ตื่นตกใจเหมือนกัน

กรุงเทพมีลูกเห็บด้วยนะฮะเอาไปดูคลิปกันซะหน่อยนะครับ
ลูกเห็บตกครับลูกเห็บตกครับ ป่านี่รอบกี่ปีเนี่ยกรุงเทพเนี่ยลูกเห็บตกเนี่ย
ในรอบกี่ปีนะฮะในกรุงเทพลูกเห็บตกเนี่ย
มีไหมเคยมีไหม ไม่ค่อยมีเท่าไหร่อะพี่ ไม่ไม่เท่าไหร่นะถ้าภาคเหนือนี่เนาะ

แล้วก็มีลูกเห็บตกจ้า

นี้

เพราะว่าถ้าเป็นเสียงฝนมันจะแปะ

คนตื่นตกใจว่ากรุงเทพมีลูกเห็บตกนะฮะแต่อย่างที่กรมอุตุเขาคาดการณ์ไว้แล้วนะครับ
บ้านเรามีห่อมความร้อนปกคลุมอยู่แล้วทีนี้มีอากาศเย็นจากจีนแผลลงมา
มีลมใต้ที่พัดนำความชื้นจากทะเลอ่าวไทยขึ้นมาอีก
เป็นปัจจัยที่ทำให้อากาศแปรปรวนแล้วก็มีฝนตกลมกระโชกแรงฟ้าผ่า
และลูกเห็บตกกรุงเทพมหานครและภาคกลาง
ก็ไม่พ้นกับสภาพอากาศนี้ตลอดทั้งสัปดาห์นะ
ถ้ามองไปก็ยังคงเห็นฟ้าครึ้มอยู่นะฮะในพื้นที่กรุงเทพบางส่วนนะครับ
ก็เตรียมรับมือด้วยนะคะกับฝนที่จะตกช่วงนี้
เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากฝนนี้ผ่านไปอากาศก็จะร้อน
ร้อนมาก ร้อนจริงคุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ไหนคุยกันผ่านไลน์หน้าจอหน่อย
สภาพอากาศบ้านท่านเป็นอย่างไรแต่ด้วยความเป็นห่วงดูแลสุขภาพด้วยนะครับ